พี่หนุ่มใจถึงพึ่งได้นะฮะผมเรียกเขาพี่หนุ่ม
แต่ชื่อจริงคือคุณวันอยู่บำรุง ถึงขนาดพี่หนุ่มหรือคุณวันเนี่ยนะครับ อ๋อ
ต้องโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะบอกว่ามีชายปริศนาครับคุณผู้ชมครับ
พยายามจะปีนรั้วเข้าบ้านเขาตอนกลางคืนรอปภก็ถ่ายรูปนะฮะ
ส่งให้ตำรวจตำรวจก็มาครับแต่ว่าก็แค่มาถ่ายรูปแล้วก็ให้เขากลับไป
คุณวันไม่พอใจครับล่าสุดมีการนัดเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ถึงกับก้มกราบกันเลยคือคนที่มาปีนบ้านครูวันเขาบอกว่า
ก็ผมได้ยินเสียงพี่เรียกผมก็เลยปีนบ้านพี่
เองไปหาที่เองต้องการเลยเองจะไปหาพี่เพราะอะไร
แล้วทำไมเองไม่มากลางวัน
ไปตีห้าอย่างเงี้ยหกโมงเงี้ย ไม่ได้นะมันผิดกฎหมาย
ผมอะได้ยินจากข้างบนห้องผมตลอดเลยว่า ได้ยินเสียงแต่ว่าไงว่าไง
วันเองทุกวันเอง ได้ยินเสียงพี่ไปเรียกเอง ทุกวันเลยครับ ทุกวันเลย
เดี๋ยวก็ดำเนินเอาไปตรวจร่างกายก่อนนะถ้าไม่ป่วยก็กลับบ้าน
ถ้าป่วยมีอะไรผิดปกติต้องมารักษาครับนะอย่าดื้ออย่าขัดขืนนะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือคุณวันเนี่ยแกไลฟ์บ่อยด้วย

ชายในภาพนี้คือผู้ชายปริศนาที่พยายามจะปีนเข้าบ้าน
ของคุณวันอยู่บำรุงสส กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนะครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดของแปดธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคุณวันเนี่ยนะฮะนำรูปชายคนนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว

โดยข้องใจว่าแจ้งตำรวจแล้วแต่ตำรวจไม่ยอมจับดำเนินคดี
แต่ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยตัวไป
กระทั่งช่วงบ่ายตำรวจต้องเรียกตัวชายปริศนาคนนี้กลับมา

ว่ามาปีนบ้านคนอื่นเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยเพราะอะไรวัตถุประสงค์อะไร
นายคนนี้ก็บอกอย่างที่ในคลิปนะฮะ
คือเขาบอกว่าได้ยินเสียงพี่วันเรียกทุกวันเลย
ว่านี่พี่วันเองพี่วันเองนะฮะนะครับ
สาบานได้เลยครับเขาบอกแบบนี้
พี่วันได้ยินคำตอบก็อึ้งไปพักใหญ่นะ
แล้วก็บอกว่าเองป่วยแล้วล่ะนะ
จากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ส่งไปตรวจนะ
ถ้าไม่ป่วยก็ไม่ป่วยก็กลับบ้านนะครับ

ห้ามดูผมไลฟ์ เกินวันละสองครั้ง
นะมิฉะนั้นจะได้ยินเสียงผมเรียกหาก็ได้นะครับ